ถ้าพูดถึงเพลงเรื่องของฉัน

เพลงสองเพลงนี้หลายคนคุ้นหูกันดี
แต่ไม่รู้จักว่านักร้องเนี่ยเป็นใคร

ได้เจอตัวน้องจีน่าเดอร์ซูซ่าเจ้าของเพลงดังทั้งสองเพลง
ทั้งเพลงจริงมันก็ดีกับเพลงเรื่องของฉันนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ย
เขาจับผิดว่าผลงานเพลงดังแต่ตัวของศิลปินคนถ่ายทอดบทเพลง
กลับไม่เป็นที่รู้จักเอาซะเลยได้ยินแบบนี้แล้ว
นักร้องสาวจีน่าจะว่ายังไงไปฟังจากปากของเธอกันเลยค่ะ มันก็ต้องค่อยๆรู้จักกันไว้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับส่วนหนึ่งที่รู้จักแล้วก็ยอมรับในตัวเราแต่ว่าคิดว่าถ้าทำเพลง
ไปเรื่อยก็อาจจะมีคนที่รู้สึก ชื่นชอบในตัวตนของเรามาก
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเรื่องคุณภาพของผลงานค่ะใช่ตอนออกมาเพลงแรกก็คือไม่คิดว่าจะกระแสจะดีขนาดนี้ค่ะปีนี้นะคะตั้งใจจะโฟกัสเรื่องเพลงนะคะตั้งใจจะทำเพลงมากๆเลยก็อยากให้เพื่อนๆรอติดตาม ใครจะจำไม่ได้ดิฉันเนี่ย จำน้องเขาได้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลย ค่ะ
สไตล์การแต่งตัวสไตล์การร้องเพลง
รวมไปถึงสีผมที่แซ่บจี๊จาดไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจกับน้องจีน่าด้วยนะคะ
จริงเพลงเขาเนี่ยอย่างพูดไปดิฉันรู้จักนะ
รู้จักดิฉันก็รู้จักเพราะว่ามันโดนใจสาวไง
หลายคนอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นแบบสำหรับวัยรุ่นหรือเปล่า
นี่ก็วัยรุ่นปลายแบบเราก็เข้าใจนะคะ